สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันนะครับ
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่น่าจับตามองสำหรับใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
เพราะว่าเป็นวันที่มีการคาดการณ์ว่าเราจะได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุฤดูร้อนกันอย่างหนักหน่วงทีเดียวนะครับ
จากการตรวจสอบตอนนี้เนี่ยนะครับพบว่าขณะนี้เองครับ
กลุ่มฝนที่จะเข้ามามีบทบาทแล้วก็ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศ
ถ้าหากดูนี้ภาพนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆ
แล้วก็กลุ่มฝนที่มีการก่อตัวขึ้นนะครับ
จะสังเกตว่ามีกลุ่มฝนแถบยาวปกคลุมบริเวณแถวบริเวณประเทศจีนนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเอาเมฆออกไปนี่ถ้าหากเอาเมฆออกเนี่ยนะครับ
พบว่ากลุ่มฝนจากภาพเรด้านะครับ
จะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนที่มีลักษณะตกเบาบ้างตกหนักบ้าง
ก็คือจุดสีม่วงสลับกันอยู่กระจายตัวหลายจุดเลยทีเดียว
ตอนนี้อยู่บริเวณทางตอนบนของเวียดนามทางตอนบนของลาวนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยเขยิบลงมาอย่างต่อเนื่องและก็จะเข้าสู่เมืองไทยของเรา

จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น
ครั้งนี้ถือว่ามาค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับก็จะค่อยไล่กลุ่มฝนเข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยของเรานะครับ
ซึ่งก็จะเริ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนจะมาถึงในช่วงประมาณเที่ยงบ่ายวันนี้นะครับ
แล้วก็จะปกคลุมในบริเวณดังกล่าวเคลื่อนที่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับ
ไปจนถึงช่วงประมาณกลางดึกคืนนี้นะครับดังนั้นใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ไล่ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนมาเรื่อยเลยนะครับคงต้องเตรียมรับมือต่อไป
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับอากาศจะเย็นลงครับทีนี้ครับ
พอผ่านภาคอีสานเสร็จก็จะเป็นคิวบริเวณตอนกลางประเทศไทยนะครับ
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเข้าสู่บริเวณตอนกลางประเทศไทยเนี่ยนะครับในช่วงค่ำวันนี้นะครับ
แล้วก็ต่อเนื่องนะครับไปจนถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้
ก็จะส่งผลกระทบกับกรุงเทพมหานครก็คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ช่วงหลังเที่ยงคืน
ก็อาจจะตกหนักหน่อยทีนี้ครับความเย็นที่หลายคนสงสัยกันว่าเอ๊ะเป็นยังไง
ล่าสุดตอนนี้คุณผู้ชมพื้นที่สีน้ำเงินเป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่า
อุณหภูมิจะลดลงถึงสิบองศาเซลเซียตเลยนะครับจากอุณหภูมิวันนี้นะครับ
แล้วก็กรุงเทพนะครับอาจจะลดลงประมาณสี่องศาเซลเซียต
พรุ่งนี้ยังมีโอกาสลดต่อไปอีกประมาณสามองศาเซลเซียตนะครับในช่วงวันอาทิตย์
และจะอุ่นขึ้นในช่วงวันจันทร์นี่คือพื้นที่สีแดงสีส้มคืออุณหภูมิอุ่นขึ้นนะครับ
นั่นหมายความว่าหลังจากฝนเนี่ยนะครับตกลงมาแล้ว สิ่งที่จะต้องเตรียมรับมือต่อไปคือ
การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่อาจจะมีความหนาวเย็นเกิดขึ้นนะครับ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแบบนี้อาจจะทำให้ร่างกายของเรานั้นปรับตัวไม่ทัน
อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยกันได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามในช่วงนี้
สิ่งที่ต้องระวังก็คือความรุนแรงของพายุฤดูร้อนนะครับ
บ้านเรือนที่ไม่มั่นคงแข็งแรงอุปกรณ์ต่างที่ไม่มั่นคงแข็งแรง
ต้องเตรียมจัดเก็บให้เรียบร้อยเพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมง
เราคงได้เห็นข่าวเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นกันนะครับ
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวนะครับ
ยังไงช่วงวันหยุดยาวนี้ขอให้เดินทางท่องเที่ยวอย่างมีความสุขแล้วก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ